คุณผู้ชมคะเวทีหมอลำงานบุญกระถิ่นที่ตำบลห้วยหลวง
อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครบนเวทีคือกำลังสนุกเลยอะค่ะ
มีรถกระบะคันหนึ่งน่าจะกำลังจะขับออกนอกพื้นที่
ปรากฏว่าในภาพจะเห็นเลยนะคะเหมือนกระเด้งกระเด้งเหยียบอะไรบางอย่าง
เหยียบคนที่นอนอยู่บนพื้นค่ะ
คุณผู้ชมคะกระบะคันนี้ที่กระเด้งกระเด้งอยู่สองที
คือเหยียบคนที่นอนอยู่บนพื้นสองคน หน้าเวทีหมอลำค่ะ
การแสดงบนเวทีต้องหยุดเลยเพราะคนตกใจมาก
เป็นผู้ชายสองคนที่เขานอนดูการแสดงอยู่บนพื้นนะคะ
รถกระบะทับ โอ้โห ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะ

หนึ่งคนที่เสียชีวิตคือนายสุริยันทองประเสริฐอายุหกสิบสี่
อีกคนนึงเป็นผู้ชายอายุห้าสิบห้าปียังเจ็บสาหัสนะคะ
อยู่โรงพยาบาล ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
นายอภิชาติชาวบ้านในพื้นที่เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเริ่มจาก ยี่สิบห้า ตุลาคม
ในพื้นที่เขาจ้างคณะหมอลำมาแสดงจนเช้ามืดอีกวันก็คือยี่สิบหกตุลาคม
เพลงสุดท้ายแล้วเชียวบนเวทีคือเพลงสุดท้าย
กระบะขับผ่านมาคนที่หน้าเวทีเหลือน้อยแล้วนะคะ
ครับปรากฏว่ากระบะขับมาผ่านจุดควบคุมเครื่องเสียง
แล้วทับผู้ชายสองคนที่นอนอยู่ โอ้โหตอนแรกคนที่ถูกรถทับอะ
ยังพอจะรู้สึกตัวกู้ภัยก็พยายามจะรีบส่งโรงพยาบาล
แต่อย่างที่บอกค่ะเสียชีวิตไปคนนึงอีกคนนึงเจ็บหนัก
ญาติของนายสุริยันผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะจัดงานศพที่วัดป่าบ้านเหล่าผักใส่
ลูกสาวบอกว่าคือพ่อชอบงานมหรสพหมอลำอะไรแบบนี้ชอบไปดู
สาเหตุการเสียชีวิตก็คือ เลือดไม่เลี้ยงสมองจากอาการบาดเจ็บ
ลูกสาวบอกช็อกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไร
เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุนั่นแหละ คนขับรถกระบะเขาก็รับผิดชอบนะ
เขาบอกเขาพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่างเดี๋ยวเสร็จจากงานศพก็จะปรึกษากับทางครอบครัว
มันใช่พื้นที่ที่รถจะขับผ่านได้หรือเปล่า
มันน่าจะเป็นพื้นที่หน้าเวทีหมอลำที่เป็นพื้นที่แบบ
คนไปดูหมอลำสิทำไมกระบะคันนี้ขับผ่านไปจุดตรงนั้นได้
เราได้คุยกับคนขับรถกระบะคันที่เกิดเหตุนะคะ

เขาเล่าให้ฟังว่าตั้งใจจะเลื่อนรถไปรับแฟนกลับบ้าน

ฟ้ายังมืดอยู่มองไม่เห็น
แล้วถนนมันก็ขลุขระทางมันขลุขระ
แล้วไม่เห็นจริงว่าคนนอนอยู่
เธอก็มาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมที่จะดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทุกอย่างค่ะ อ่าเราเราไม่เห็นว่ามันเป็นคนเพราะว่ามันมันมันเป็นแอ่ง ไม่เห็นค่ะขยะ อ่ามันมีถุงขยะบังก่อนถึงเขา เราเรายืนยันว่าเราไม่เห็นว่าเป็นคน
แล้วทีนี้เหมือนกับว่าเราเราก็ถอยออกมาเรื่อยๆคือคือหนูจังหวัดหนูจะโยกรถแล้วหันหน้ากลับมาเพราะว่าหนูจะออกจากงานก็เสียใจเสียใจมากเลยแหละหนูมาตั้งแต่เมื่อวานทีแรกเขาบอกว่าเขาจะทำตอนเช้า ชาปนกิจตอนเช้าหนูก็เลยบอกว่าขอได้ไหมเพราะว่าหนูก็อยากมาหนูอยากมา
ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนคร

ก็บอกว่าตอนนี้แจ้งข้อหาคนขับรถกระบะก็คือ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ

หลังจากนี้ยังไงก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ